ถ้าหากผมมีโอกาสจะบอกกล่าวทุกท่านได้ทัน

มาเอาให้มันชัดว่าเกิดอะไรขึ้นกับผม
แล้วผมจะให้เห็นว่ามันเรื่องนี้มันเรื่องอะไรกันแน่
เรื่อง ที่ไม่ชอบกันส่วนตัวกับผู้ที่มีความรับผิดชอบ
เกี่ยวข้องในเหตุการณ์สถานการณ์ของผมมาทั้งหมดตลอดเนี่ย
ใช่มีตัวบุคคลผมก็ระบุไปแล้ว
ถูกไหมครับ ผมเนี่ยครับซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าทุกวันนี้
ผมอยู่ในฐานะอะไรเนี่ยผมก็เป็นประชาชนเหมือนท่าน
ไอ้ความหมายมาเฟียอะไร พวกท่านอย่าไปติดใจเลย
ผมไม่มีแต่ถ้าจะเห็นผมลักษณะหน้านี่เหมือนเหมือนก็เหมือน
แต่ว่าผมไม่มีพฤติการเหล่านั้นเพราะผมประกาศไว้แล้ว

ผมไม่เคยไปรีดไถใคร ขอบคุณทุกคนครับ

ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณทุกคนครับ

ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณทุกคนครับ

ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณทุกคนครับ